ต่อเหตุอุกอาจที่ลำปางกันหน่อยนะครับ
มีโจรลำปางเขาเอามีดไปจี้คอผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าของร้านขายของชำแล้วก็ได้เงินสดไปห้าพันกว่าบาทนะครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่กู้ภัยนำตัวทางด้านของนางอรพินดูสิฮะ

นางอรพินบุญเจริญอายุห้าสิบเจ็ดปีเจ้าของร้านขายของชำอยู่ที่หมู่บ้านท่าโทกตำบลทุ่งฝ่ายอำเภอเมืองลำปาง
นำตัวไปส่งโรงพยาบาลครับ
หลังจากถูกวัยรุ่นใช้มีดจี้ชิงทรัพย์แต่ว่าผู้เสียหายขัดขืน
ก็เลยถูกวัยรุ่นที่เป็นคนร้ายเนี่ยพยายามใช้มีดปาดคอครับ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบเพราะว่ามีข้าวของหล่นเกลือนล้านเลยนะฮะที่พื้นเนี่ยคล้ายกับมีการต่อสู้
แล้วกระเป๋าคาดเอวของผู้เสียหายก็หายไปในนั้นมีเงินสดอยู่สักประมาณ ห้าพัน บาท
สอบส่วนผู้บาดเจ็บยังให้ปากคำได้บ้าง
บอกว่าผู้ก่อเหตุนั้นเป็นวัยรุ่นอายุสักประมาณยี่สิบอะครับ
อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งน่าจะรู้จักกับลูกชายด้วยนะ
ก่อนหน้านั้นเข้ามาถามหาถามหาลูกชาย
แต่ว่าทางด้านของนางอรพินตอบไปว่าลูกไม่อยู่
หลังจากนั้นชายวัยรุ่นคนนั้นก็กลับออกไป
แต่ว่าขณะที่นางอรพินเดินไปตักกับข้าวกินหลังบ้านจู่
วัยรุ่นกลับมาครับแล้วก็มาจับตัวทางด้านของนางอรพิน
แล้วก็ใช้มือปิดปากแล้วก็เอามีดจี้ที่คอ
แต่ว่าเขาต่อสู้ขัดขืนทำให้โดนเอามีดแทงแล้วก็ปาดที่คอ

คนร้ายก็เลยชกต่อยแทนที่หน้าจนสลบนะฮะ
แล้วก็มีคนมาเจอแล้วคนร้ายก็ได้กระเป๋าเงินกับเงินไป
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ